มีเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุสี่สิบปีนะฮะ
ค่ะเธอเสียชีวิตจากการตกเลือด
ตอนที่ไปรักษาอาการโควิดแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เสียชีวิตตอนเช้าสิบหกเมษายนก็แน่นอนว่าผู้ที่ติดโควิดก็ต้องชาปนกิจ
ชาปนกิจสิบเจ็ดเมษายนเนี่ยญาติญาติเขาบอกว่า
หลังจากเผาศพเนี่ยเพิ่งมาเปิดดูมือถือมาเห็นแชทไลน์

ทีแรกก็คิดว่าเออเกิดอาการตกเลือดเกิดอาการแท้งอะไรหรือเปล่า
แต่ดูจากแชทไลน์ต่างที่ผู้ตายเขาขอความช่วยเหลือไป
ยังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสนามเนี่ยเขาบอกเขาติดใจแล้ว
ว่าไม่ได้ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีหรือเปล่า
ใช่ทำไมการช่วยเหลือเป็นไปอย่างล่าช้าจนทำให้เธอเสียชีวิต
นี่ฮะมันเป็นคำถามเป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะฮะ
แล้วจะพิสูจน์อะไรกันยังไงเพราะว่าศพก็ชาปนกิจไปแล้ว
ผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบปีนะครับรักษาอาการโควิดอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เป็นแชทไลน์ต่างนะฮะ
ส่วนนี้คือเธอนะฮะผู้ที่เสียชีวิต
คือเธอเข้าไปรักษาอาการโควิดตั้งแต่สิบสามเมษายน
เริ่มมาจากพาพ่อเนี่ยไปตรวจก่อนไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วพ่อเนี่ยพบว่าติดโควิดต้องเข้ารักษาตัว
แล้วก็ได้ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยมากินเพื่อรักษา
จนสิบห้าเมษายนประมาณสามทุ่มนะที่เธอเข้าไปรักษาเหมือนกันเนี่ยนะ
เธอพาคุณพ่อไปตรวจอาการโรงพยาบาลแล้วก็เธอก็พบว่าเธอก็ติดด้วยเนี่ย
เมษายนสามทุ่มเธอปวดท้องแล้วมันมีเลือดไหลจำนวนมาก
คือตอนนั้นก็คาดว่าเธออาจจะท้องอะไรด้วยหรือเปล่า

ทุ่มครึ่งที่ญาติญาติมาเจอเนี่ยเธอก็พยายามแชทแจ้งทางแชทไลน์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
แต่ ญาติเขาสังเกตว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตอบไลน์กลับมาหาเนี่ย
เป็นลักษณะเหมือนกับให้เธอทำตามวิธีที่ส่งข้อความมาแนะนำ
เธอก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือบอกไม่ไหวแล้วนะ
บอกโอ้โหมันไม่ไหวมันมันเวียนหัวด้วยอะไรด้วยคือคำว่าวินนี่คือเวียนหัวนะฮะ
ค่ะอ่าทางทางภาษาถิ่นของทางอีสานห้าทุ่มสี่นาที
ญาติบอกเนี่ย เธอแจ้งหมอ บอกเลือดไหลอีกแล้วไม่รู้ว่าเป็น
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หมอหรือพยาบาลก็ไม่รู้นะแต่มีคนตอบกลับมาว่า
ให้ยาแก้เวียนหัวกับยาห้ามเลือดไปแล้วรอยาออกฤทธิ์ก่อน
แต่เธอบอกเป็นระยะระยะว่าเลือดมันออกเยอะมากนะขอน้ำเกลือได้ไหม
ผ่านไปสี่สิบนาทีเธอบอกมันจะวูบหูอื้อเลือดเปียกผ้าถุงหมดแล้ว
ขอผ้าถุงเปลี่ยนหน่อยแต่ในแชทเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับมาว่า
ผ้าถุงมีจำกัดค่ะนี่คือคืนสิบห้าเมษายนนะฮะ
เข้ามารักษาโควิดตั้งแต่สิบสามเมษาห้าทุ่มห้าสิบสี่นาที
แชทบอกอีกครั้งบอกไม่ไหวแล้วช่วยด้วยห้าทุ่มห้าสิบเก้า
เธอแจ้งไปอีกบอกหายใจไม่ออก เที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดอันนี้เข้าสู่วันที่สิบหกแล้วถ้าตามเวลาวันนะ
เธอบอกเร็วหน่อยขอน้ำเกลือหน่อยจนเที่ยงคืนสี่สิบสี่นาที
เป็นแชทสุดท้ายของเธอนะฮะก็คือประมาณพวกนี้ขอน้ำเกลือหน่อยอะไรพวกนี้
นี่นะฮะหลังจากนั้นถึงมีการนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลหลักที่อยู่ใกล้ๆกันตอนตีห้า
แต่ สุดท้ายเธอเสียชีวิตในเช้าวันนั้นนั่นแหละตอนหกโมงเช้า เข้าสู่วันที่สิบหกเมษายน
ญาติของผู้ตายผู้ตายคือคุณแอนนะฮะอายุสี่สิบปี
บอกว่า คือเวลาเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนั่นแหละนะแต่ว่ายังทำใจกันไม่ได้
คือช่วง วันที่สิบห้าเมษายนเนี่ยก่อนเธอจะกลับกรุงเทพญาติของคุณแอนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกนะ
วันนั้นเนี่ยยังฝากของไปเยี่ยมให้อยู่เลยที่โรงพยาบาลสนาม
อยู่ดีได้ทราบข่าวร้ายในสองวันต่อมาว่าเอ้าแอนเสียชีวิต
แล้วไปเกิดการตกเลือดจนแท้งหรือเปล่า
เพราะว่าในภาพเนี่ยมันเห็นริ่มเลือดเป็นริ่มเป็นชิ้นเล็กอะ
เลือดออกในโพรงมดลูก และขีดในช่องว่าไม่ได้ตั้งคัน
นั่นก็แสดงว่าเอ๊ะตกลงไม่ได้ตั้งคัน

หลังจากที่เผาศพเสร็จครอบครัวมาเห็นแชทไลน์นี่แหละ

ก็เลยติดใจสงสัยว่า
เออทำไมตอนนั้นที่เธอบอกเวียนหัวไม่ไหว
เลือดออกเยอะมากอะไรพวกนี้ขอน้ำเกลือเนี่ย
ทำไมไม่รีบช่วยตั้งแต่แรก
เมษายนเธอบอกเธอถามไปยังโรงพยาบาล
ถามไปยังแพทย์ถามไปยังผู้บริหารโรงพยาบาลแต่ไม่มีการ
เรียกแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาชี้แจงให้กับญาติญาติเข้าใจ
บอกแค่ว่าให้รอสสจจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมาตอบคำถาม
เมษายน ญาติของคุณแอนบอกว่าก็เลยไปถามสสจร้อยเอ็ด
ก็ยังไม่มีความชัดเจน เลยต้องไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตาย มาเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือจากสื่อ ไม่รู้ว่าตัวเองท้องแล้วพอมีตกเลือดคือมันมันออกเยอะมากเยอะมากจนแบบคือคนที่เห็นคนป่วย
ที่อยู่ในในในโรงพยาบาลสนามเหมือนกันนะคะคือเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นอาการเหมือนคนตกเลือดนะเพราะมันออกเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นพยาบาลก็คือมาดูนะคะมาดูช่วงประมาณสักประมาณเที่ยงคืนและที่ลงมาให้น้ำเกลือ คุณป้าที่ตรงนั้นเขาก็บอกว่าเหมือนอาการคนตกเลือดนะพยาบาลก็ยังทักว่าตกเลือดหรออะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามีการไปแจ้งหมอหรือเปล่านะตอนนั้นคือไม่ได้เห็นหมอที่เข้ามาดูแลเลยอะค่ะ
คือพี่แชทคุยนาทีต่อนาทีเหมือนเขาก็พยายามจะช่วยตัวเองเต็มที่ว่าหมอต้องต้องช่วยเขาได้
เขาก็เลยไม่มีไม่มีไม่มีเวลาที่จะมาโทรหาหาญาติคนอื่นนะคะเราคิดว่าอย่างนั้นคิดว่ารอดค่ะ
เพราะว่าเคสนี้การตกเลือดมันมันไม่ได้มีแค่แค่พี่เราคืออย่างที่เราโพสต์ลงไปในโซเชียลในอะไร
ทุกคนบางคนมาเม้นว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนกันเลยเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่โชคดีที่คุณหมอมาช่วยได้ทัน
มันก็เลยทำให้เรามองว่าเฮ้ยแล้วทำไมพี่เราถ้าเกิดหมอช่วยทันพี่เราก็คงไม่ไม่เป็นแบบนี้
เพราะเขาสู้ตั้งแต่สี่ทุ่มอะค่ะพออ่านแล้วคือมันเป็นอะไรที่แบบบีบหัวใจมากอะค่ะ
คือมันเป็นการแบบร้องขอชีวิตอะช่วยด้วยหนูหนูกลัวตายอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นอะไรที่แบบพอญาติเราเห็นตรงนี้เราแบบเราก็ไม่สบายใจ
แล้วเราก็ร้องขอว่าคุณหมอช่วยออกมาอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
วันนี้คนพูดถึงข่าวนี้เยอะมากพี่อุ๋ยก็คือเหมือนที่ญาติของผู้เสียชีวิตบอกอะค่ะ
ก็คือเขาเหมือนกับว่าพูดในภาพรวมด้วยเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ป่วยคนอื่นที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม
ถ้ามีอาการฉุกเฉินแบบนี้ การเข้าถึงของเจ้าหน้าที่ควรจะรวดเร็วกว่านี้ไหม
คือญาติญาติคุณแอนผู้ตายเนี่ยบอกว่าจะท้องหรือไม่ท้องอันนี้ไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นก็คือเธอเกิดอาการแหละสามทุ่มยันตีหนึ่งอะส่งข้อความขอความช่วยเหลือสุดท้ายเนี่ย มาพาไปตอนตีห้า
ด้วยความที่ผู้เสียชีวิตเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่โทรหาญาติพี่น้องเพราะเขาอยู่โรงพยาบาลสนาม
คนที่เขาควรติดต่อคือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสนาม
คุณหมอที่นั่นหรือพยาบาลที่นั่นน่าจะเข้าถึงเขาได้รวดเร็วมากที่สุดไงคะ
ก็เลยพยายามจะติดต่อเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลสนาม
สุดท้ายจากสามทุ่มที่เป็นข้อความแรกที่ขอความช่วยเหลือมารับตัวไปตอนตีห้า
ซึ่งเธอแชทสุดท้ายคือตีหนึ่งนะฮะประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสี่
ตีห้าพาไปโรงพยาบาลหลักเสียชีวิตหกโมงเช้า
ท่านผู้ชมครับลองฟังทางเจ้าหน้าที่หน่อยนะฮะ
นายแพทย์ปิติทั้งภัยศาลนะครับท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแอนนะครับที่เข้ารักษาอาการโควิดที่โรงพยาบาลสนามในอำเภอโพชัยนะครับ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยได้พาพ่อมารักษาอาการที่โรงพยาบาล
แต่ตัวผู้เสียชีวิตตรวจพบโควิดสิบเก้า พ่อก็มีมั้งที่ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่ามีเนี่ยนะฮะ
เอาเป็นว่าทั้งพ่อแล้วก็คุณแอนเนี่ยก็เลยเข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลสนามทั้งคู่
วันที่เกิดเหตุนายแพทย์ปิติท่านบอกว่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากคนไข้ว่ามีเลือดออก
ก็มีการตรวจปัสสาวะแล้วพบว่าไม่ได้ตั้งคัน แล้วก็ได้ยืนยันแพทย์ ได้พร้อมกับยืนยันว่าแพทย์กับเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ละเลยการดูแลคนไข้
มีมาตรฐานการรักษาแต่ต้องยอมรับว่าการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต้องมีขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องเซฟตัวเองไม่ให้ติดเชื้อด้วย
หากเทียบกับการรักษาผู้ป่วยปกติ มันก็จะล่าช้ากว่า แล้วมันก็เกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างการส่งตัวคนไข้ต่อ และมีการเสียชีวิตของคนไข้
เนื่องจากเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจึงต้องชาปนกิจจึงไม่ได้พิสูจน์ว่าการตกเลือดเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
ส่วนที่ญาติติดใจก็ได้ให้นิติกรกับผอโรงพยาบาลนัดหมายไปแล้วเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจกัน
หากส่วนไหนเยียวยาได้เดี๋ยวจะดำเนินการเยียวยาให้
จากการตรวจ ปัสสาวะก็ไม่ท้องการขับเคลื่อน หรือแม้กระทั่งการ ที่จะเข้าไปทำอะไรมันจะต้องมีขบวนการป้องกันตัวเองของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะฉะนั้น
ถ้าไปเปรียบเทียบกับเคสทั่วไปมันก็อาจจะช้ากว่าปกตินิดนึงแต่ว่าก็ยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ละเลยแล้วก็ไม่ได้เอ่อ เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาใจใส่คนไข้อะนะ
นี้ก็ก็ให้ทางนิติกรแล้วก็ เอ่อผู้อำนวยการนะนัดญาติมาพูดคุยกันก็คงจะได้มี ระบบการเอ่อ
สอบสวนแล้วก็ ช่วยเหลือตามที่ทางราชการจะทำได้ครับ
คือในมุมของญาติญาติเนี่ยเขามองว่าก็เข้าใจแหละว่าผู้ป่วยโควิดขั้นตอนมันก็คงไม่เร็วเหมือนกับผู้ป่วยปกติ
ค่ะแต่มันต้องรอนานขนาดนั้นเลยเหรอคะเพราะว่าโอ้โหญาติก็บอกเขาอาการหนักไงคือตกเลือดอะ

ภาพที่แบบขนาดนี้เอ๊ะทำไมแบบให้รอนานจังอะไร
ความมาเยอะคือมุมหนึ่งก็เข้าใจว่าบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่คือทำงานหนักเนาะแต่กรณี
แล้วก็คนคนหนึ่งต้องมาเสียชีวิตจากการรอคอยความช่วยเหลือค่ะ
ก็ทางทางญาติญาติเขารอฟังจากทางผอโรงพยาบาลหรือว่าทางสสจจังหวัดอยู่นะฮะ ค่ะ